ฮัลโหลครับ ค่ะ บรรยากาศสถานการณ์ตอนนี้ข้างนอกเป็นยังไง
บ้างคะ ตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะเดือดกันมากนะครับ
หลายคนไม่พอใจแล้วก็มีการรวมกลุ่มกัน
เดินมาจากที่ศูนย์ราชการกรุงเทพมหานครเกียรติกาย
เดินเท้ามาที่หน้าอาคารรัฐสภาครับ
เมื่อมาถึงก็มีการตะโกนด่าสาบแช่งเหล่าบรรดาสวแล้วก็กรกต.
รวมถึงบางส่วนก็มีการพังประตูนะครับเข้าไป
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทางของรัฐสภาก็มีการปิดประตูไว้ได้ทันนะครับ
ส่วนภาพบรรยากาศนะตอนนี้คือมวลชนบางกลุ่มเนี่ยพยายามเกาะรั้วอยู่ด้านนอก
แล้วก็พยายามที่จะเข้าไปข้างในแต่ก็เข้าไปไม่ได้
ก็เลยทำได้แค่ตะโกนด่าสาบแช่งอยู่บริเวณด้านนอกครับ
ด้านนอกนี่มีผู้ชุมนุมมาเยอะไหมฮะ
จำนวนผู้ชุมนุมก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ
เพราะว่าทยอยกันเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
บางคนถึงขั้นปักหลักรอกันที่นี่เลยทีเดียว
แต่ว่ายังมีรายงานว่าจะมาเพิ่มในอีกไม่ช้านะครับ
แล้วก็น่าจะมาจำนวนมากด้วยหลังจากที่สารมติออกมาเช่นนี้ครับ
คุณวีรยุทธ์คะแล้วเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตอนนี้นี่มีอะไรบ้างคะ

ขอขออภัยครับพอดีเสียงทางด้านนอกค่อนข้างที่จะดังเลย

มาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตอนนี้อะค่ะ มี อะไรบ้างคะครับ
ตอนนี้ทางรัฐสภาได้ส่งตำรวจครับมายืนเรียงแถวหน้ากระดานบริเวณด้านหน้า

แต่ก็ยังไม่ได้มีการประทะหรือว่าใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นครับมีเพียงการตะโกนด่าจากข้างนอกเข้าไปข้างในครับ
คุณวิรยุทธ์คะเมื่อสักครู่ภาพที่เห็นความดุเดือดเนี่ย
จะเป็นทางฝั่งที่แน่นอนแหละเราเรียกว่าด้อมส้ม

มีอีกฝั่งตรงข้ามมาหรือเปล่าคะ

เบื้องต้นยังเป็นกลุ่มด้อมส้มกลุ่มเดียวครับแล้วก็จะกลุ่ม ประชาชนทั่วไปแต่ว่ากลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์
ขอบคุณนะฮะนั่นคือบรรยากาศด้านนอกครับ